กลับมาในช่วงสุดท้ายของเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ได้เวลาบุกเข้าครัวไปเรียนรู้เมนูพาสติซิโอพายพาสต้าอบสไตล์ชาวกรีกกันแล้วค่ะ
รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องน้ำลายสอกันอีกแน่ๆ ไป ไปลุยกันเลยค่ะ
นี่ก็คือตัวเราเรียกว่าบูคาจินี่ บูคาจินี่เนี่ย บูคาทินี่
คนไทยเรียกว่ามักกะโรนีถูกไหมคะจริงแล้วมักกะโรนีไม่ใช่นะคะ
มักกะโรนีเนี่ยจะต้องเป็นเส้นสั้น ๆ แบบนี้ มักกะโรนีจะเป็นมักกะโรนีได้คือมันต้องมีรู
ทีนี้บุคาจินี่คือสปาเกตตี้ที่มีรู
นี่คือสปาเกตตี้ที่มีรูคือเป็นเส้นมีรูที่ขนาดยาว

แต่มักกรณีจะเล็กและอ้วนจะสั้นและอ้วนแต่ว่าแป้งส่วนผสมเหมือนกัน
เหมือนกันมันก็คือพาสต้าชนิดนึง
เส้นเนี่ย เวลาต้มสักกี่นาทีครับเชฟปัก นี่คือเส้นที่ต้มแล้ว

ก็คือซอสเนื้อ อันนี้คือซอส

ส่วนนี้ก็จะมีเป็น มะเขือเทศมะเขือเทศสุก

สดสุกแล้วก็ตัวนี้จะให้ปั่นแล้วก็มีเป็นเนื้อ
แล้วก็มี เครื่องเทศต่างๆเกลือพริกไทย เกลือพริกไทยครับผมออริกาโนอะไรพวกนี้ครับ
แต่สิ่งที่แตกต่างของเมนูนี้ก็คือว่าเรามีตัวครีมซอสตัวนี้
ใช่ อันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเขาเอาทั้งความเป็นอิตาเลียนแล้วก็ฝรั่งเศสเข้ามาผสมกันเบชาเมล

นะคะแล้วก็ใส่นมใส่ครีมใส่ไข่ไก่ใส่พาร์เมซ
ชีสนี่คือ basic ของ bechamel cream นะคะ อ่าฮะ มันเอา

ขั้นแรกก็คือหลังจากที่ได้สามตัวนี้มารวมกันแล้วก็ครับผม
ผมจะผสมตัวบิชเมลกับเส้นนิดหน่อยครับ ครับ
แล้วก็ถึงจะใส่ตัวซอสลงไป

แล้วก็ไปอบอบจนมันสุกแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วทานได้เลยไหมครับ ใช่ครับ

แต่ว่าถ้าในกรณีที่ที่ของเราทำไว้ก็
คือต้องการให้มันออกมาในรูปทรงที่มันมันสวยงาม
ควรจะปล่อยให้มันเย็นฮะ
ประมาณสัก ห้าหรือหกชั่วโมงก่อน

คือในเชิงที่เราเป็นร้านอาหารต้องหน้าตาต้องสวยงามด้วย

ให้ดูได้ไหมครับ ได้ได้เลยครับผม

ที่ร้านเนี่ยเราเสิร์ฟนะคะ

บ อ่าสำหรับคนรักชีส สำหรับคนรักชีส

เอาละครับพร้อมแล้วที่จะทานเมนูที่มีชื่อว่า

อันนี้โรยสักหน่อยนึง ถ้าไม่กลัวอ้วนนะคะ

การทานอาหารของคนกรีกเนี่ย เอ่อ ครับ

นะคะ อะนี่นะฮะทานได้แล้ว
นี้นะฮะ อืม มัน balance กัน

แล้วชมพูครีมนี่มีความนุ่ม นุ่ม
แต่ว่ามีเนื้อที่แน่นมากกว่า
ทานง่ายแล้วน่าจะถูกปากคนไทยด้วย
เด็กๆชอบค่ะเป็นเมนูที่เด็กๆก็ทานได้
เพราะรสชาติถือว่าคือมีความหอมเครื่องเทศมีรสชาติที่คนไทยน่าจะชอบ

เป็นอาหารที่ทานแล้วแบบอบอุ่นแบบครอบครัวโฮมี่อะไรอย่างนี้
ใครก็ทานได้ รับประกันว่าทานได้ทุกคนแน่นอนทุกเพศทุกวัย ใช่

ถามพี่อุ่นดีกว่าจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านโอลีฟร้านอาหารกรีกเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ

เนี่ยสิบสามปีแล้วค่ะ ปีนี้ขึ้นปีที่ สิบสี่ ครับผม
เกิดจากความชอบส่วนตัว มีโอกาสไปเที่ยวกรีซแล้วก็หลงรักประเทศกรีซ หลงรักอาหารอืม
แล้วเผอิญว่าเราก็มีเพื่อนเป็นคนกรีกอยู่ประเทศไทย แต่งงานกับคนไทย

ก็เลยจับพลัดจับผลูมาคุยกันว่าเออเมืองไทยมันไม่ค่อยมีอาหารกรีก คนไทยไม่รู้จักอาหารกรีก
ใช่มันหา ทานยาก มากด้วย เราน่าจะลอง ทำอะไรที่เกี่ยวกับอาหารกรีกดูนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์ Olive เมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว ครับผม
นอกเหนือจากเมนูนี้นะครับทางโอลิฟเองมีเมนูกรีดของเมนูไหนที่อยากจะแนะนำบ้างครับ
ต้องมาดูกันเองต้องมาลอง ต้องมาชิม อธิบายยาก จะมีพวกคาบับอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าคุณเคย
อาจจะรู้จักกันอยู่บ้าง บอกว่ายังมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นชื่อเสียงของกรีกก็คือกาแฟ กาแฟกรีกใช่ไหมครับ อ่า อ่าใช่ ใช่ กาแฟกรีก

ทานทานอาหารเสร็จแล้วก็ต้องตบท้ายกันด้วยกาแฟกรีกนะคะกาแฟกรีกเนี่ยมันจะเป็นกาแฟที่ชงในหม้ออันนี้เราเรียกว่าบริกกี้

บริกกี้แล้วก็ชงบนเตาเลย
นี่นี่เราตั้งเตาแล้วก็อย่างนี้
ใส่กาแฟใส่น้ำตาลใส่น้ำใช่ไหมคะแล้วก็ชงบนเตานะคะพอพอเดือดปั๊บยกลงแล้วก็เทเลย

คือเนื่องจากว่ามันไม่ได้กรองกาก เพราะ ฉะนั้นต้องรอให้กากเนี่ยนอนก้นก่อน แล้วค่อยๆจิบ นะคะ อ่าฮะ อ๋ อ
อันนี้คือความพิเศษของ Greek Coffee Greek Coffee เนี่ยจะไม่ใช่บดกับเครื่องธรรมดานะคะ มันต้องบดกับเครื่องโม่หิน
มันจะต้องละเอียดแบบละเอียดเป็นผงแป้งเลยค่ะ
มีความหอมของกาแฟแบบที่มันมีเอกลักษณ์ของมันเอง
ตอนนี้น่าจะมีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับอยากจะลองทานอาหารอังกฤษดูมายังไงร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่อุ๋นมากนะครับขอบคุณครับ

การ on tour ออกค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นนานาชาติในวันนี้ เป็นการเรียนรู้เรื่องราวของเมนูเส้นนานาชาติ สี่ เมนู สาม สัญชาติ จาก สาม ประเทศ ที่ถูกรวบรวมไว้ในประเทศไทยอย่างเข้มข้นและเจาะลึกทีเดียวค่ะ
นั่นก็อาจจะเป็นเพราะเราได้พบกับการเปลี่ยนแปลงของเมนูเส้นหลากหลายรูปแบบ ทั้งผัดทั้งลวกทั้งอบ ทำให้เราได้ค้นพบรสชาติความอร่อยของเมนูเส้นที่แตกต่างกันออกไป และถึงแม้จะแตกต่าง แต่ก็เป็นความแตกต่างที่มีสไตล์ ซึ่งนั่นหมายถึงอัตลักษณ์และอรรถรสของรสชาติอาหารที่จะทำให้นักชิมต่างจดจำนั่นเองค่ะ เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์หน้า Not
จะพาไปพบกับก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ้าอร่อย หลังสอนอพระพลาชัย ต่อด้วยเส้นหมี่ขาวข้าวหมาก เมนูเส้นอันเก่าแก่ สูตรต้นตำรับแท้ของชาวจีนแคะ รวมถึงพาสต้าแบบมีไส้ใส่น้ำซุปในสไตล์อิตาลีตอนเหนือ เอาเป็นว่าเสาร์หน้าเจอกันแน่นอนค่ะ